สนุกมากดิฉันบอกเลยนี่ไม่ได้สปอยนะบอกแค่นี้แหละ
ก็นับว่าเรื่องนี้นะคะเป็นหนังไทยเรื่องแรกของปี สองพันสิบเจ็ด ที่ทำเงินทะลุหลักร้อยล้านเลยนะคะ
ในนักแสดงนำของเรื่องอย่างน้องนนชานนท์ค่ะเขาเผยความรู้สึกว่าขอบคุณทุกการตอบรับจากผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบผลงานเรื่องนี้
แล้วก็ยอมรับเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการเริ่มต้นเส้นทางของวงการบันเทิงของเขา
ส่วนคำว่าพระเอกร้อยล้านคนใหม่ตัวเองก็ยังรู้สึกเขินอยู่นะ
แต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากในการทำงานนะคะ
หลังจากนี้ก็จะทำทุกโอกาสที่เข้ามาให้ดีที่สุดจ้า
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบมาอุดหนุนหนังเนาะอะไรอย่างนี้
พอเรารักในอาชีพการแสดงเนาะมันจะออกมาจากทุกอย่างในตัวเราอยู่แล้ว
ว่าเราจะต้องการให้มันพัฒนาขึ้นไปอีกตลอดเวลา
ช่วงนี้ถ้ามีอะไรให้เราทำเราก็ทำไว้ก่อนแหละครับผม
โอกาสมันเข้ามาแล้วนะนนท์ก็ถือว่า
ได้เรียนรู้อะไรในวงการบันเทิงแล้วแบบกับผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้

อย่าเพิ่งเขินนะกับคำว่าพระเอกร้อยล้านนะคะ

ว่าแจ้งเกิดได้อย่างสวยงามเลยก็ว่าได้
สำหรับน้องนนท์นะคะชื่อก็ติดหูกันไปแล้วเรียบร้อยวัน